ที่ระบุว่าเป็นหมอผีกับลูกน้อง
หรือหากระดูกเลือกกระดูกจากห่อผ้าขาว
ห่อผ้าขาวนี่น่าจะเป็นห่อกระดูกนะคะจากการเผาแล้วอะเนาะ
คือเขาเลือกนะเลือกเอาแต่ละชิ้นมายัดใส่ในตุ๊กตา
แล้วเขาบอกว่าตุ๊กตาเนี่ยขายในต่างประเทศ
แล้วก็บอกว่ามันเป็นความเชื่อว่าถ้าใครเช่าตุ๊กตานี้ไปจะทำมาค้าขึ้น
ความเชื่อก็เป็นเรื่องของความเชื่อแต่คำถามมันเกิดขึ้นจากสังคมออนไลน์ค่ะว่า
กระดูกที่เอามาทำพิธีปลุกเสกแล้วยัดเข้าไปในตุ๊กตาแล้วเอาไปขายเนี่ย
กระดูกใคร ไปเอามาจากไหนขโมยใครมาให้คุณผู้ชมดูคลิปก่อนค่ะ ครับ
นี่ไง โอ้โหบุกมัดเลย นี่กระดูกหัวนะเนี่ย ใช่เหรอพ่อ เออแผ่น เขียวเลย
โอ้โห This is a bone. ดีดีตะบนแปลว่า

ย

ตั้งแต่เริ่มเลือกจากลักษณะเป็นหีบขาวๆคล้ายๆลงศพเล็กๆเนี่ยนะคะ
แล้วก็มีห่อเท่ากระดูกอยู่หลายห่อเหมือนกัน

แล้ว แล้วก็ทำทำวิธีการก็คือเอากระดูกที่เลือกแล้วเนี่ยมาใส่ในตุ๊กตาทารก
เตรียมปลุกเสกต่อไป

อาจเป็นขบวนการขโมยเท่ากระดูกคนตายมาทำกุมารทองส่งขายประเทศเวียดนามก็เป็นได้
พูดถึงธาริสเพชรทองไม่รู้จักหรอก

เมื่อวานนี้ตำรวจสพนเสือเขาก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ้านของอาจารย์
พบว่าชั้นล่างมีโต๊ะหมู่บูชาคล้ายกับเปิดเป็นสำนักสำหรับปลุกเสกเครื่องรางของขลัง
แล้วก็ไปเจอกล่องกระดาษหนึ่งกล่องในนั้นมีตุ๊กตาทารกเช่นเดียวกับที่ปรากฏในคลิปนี่แหละ

อาจารย์หมียอมรับว่าเป็นคนทำพิธีปลุกเสกตุ๊กตากุมารทองและส่งขายให้กับชาวเวียดนามจริงทำปีที่แล้วค่ะ
แต่เลิกทำพิธีปลุกเสกไปแล้วเอาฟังเสียงอาจารย์หมีเขาปฏิเสธหน่อยค่ะ
เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์หลง ศึกษากับอาจารย์หลงนานไหมครับ ก็ไปไปมามาหาสู่กัน
เป็นศาสตร์เกี่ยวกับอะไรเป็นยังไง ด้านไหน ของเขาก็ทุกอย่าง ทั้งเสน่ห์ทั้งการ
เพราะว่าที่นู่นเวลาเขาเผาเขาทิ้งเลย

เล่าถึงความอาถรรพ์ของกุมารทองบอกว่า
หลังจากสร้างบ้านที่อาศัยอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะพอสร้างเสร็จใหม่
บอกว่าไปพบรอยเท้าของเด็กเดินอยู่บนเพดานบ้าน
บอกแบบเนี้ยและคาดว่าน่าจะเป็นรอยเท้าของกุมารทองที่ออกมาเล่นซุกซนนี่เป็นความเชื่อนะ
ขณะเดียวกันหลังจากที่ชาวเวียดนามสั่งซื้อตุ๊กตา
ตุ๊กตากุมารทองบูชาไปแล้วปรากฏว่า
ลูกค้าชาวเวียดนามค่ะฟีดแบ็คกลับมาค่ะบอกว่า
กลางดึกตุ๊กตากุมารทองออกมาวิ่งเล่นก่อกวน
จนไม่ได้กลับบ้านไปนอนเลย
ต้องเอาตุ๊กตากุมารทองไปทิ้ง

ตำรวจสพนเสือตรวจสอบแล้ว
พบเพียงตุ๊กตาเล็กในกล่องกระดาษเท่านั้น
แต่ไม่พบพอแกะออกเข้าไปนะ

ก็เลยยังไม่ได้ตั้งข้อกล่าวหาใดนะคะ
อ้าวพอพูดถึงเรื่องของเครื่องลางของขลังเนี่ยนะคะ
จากอาจารย์หมีอีกหนึ่งคนที่ก็ต้องไปถามแหละ
เป็นข้อมูลว่ามันจริงหรือเปล่าเนี่ยนะคะ

เนรนแอร์ ซึ่งเคยนำกระดูก มนุษย์ ยัดใส่ ตุ๊กตา เทพ จะ ได้แต่งงานกันสักทีนะคะ

บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ก็เลิกปลุกเสกตุ๊กตาลูกเทพมานานแล้วนะ
เพราะการนำวิญญาณไปขายถือว่าเป็นการทำบาปฟังเสียงเณรแอร์ค่ะ ก็ใช้ได้ทุกด้านแหละครับเดี๋ยวนี้ถ้าไป
จีนต้องมีผีมีกระดูก ถ้าไม่มีกระดูกขายไม่ได้ ถ้าไม่มีผีอะ ตามหลักเลยนั่นเลยครับ ถ้าไม่มีผีขายไม่ได้ มันแล้วแต่เขาจะตั้ง
ราคานะครับขายเมืองนอกก็แพงเมืองไทยครึ่งต่อครึ่งเลย โอ้ต้องก็เป็นหมื่นเป็นแสน ตอนเณรแอร์ทำนี่ตัวเท่าไหร่ และเณรแอร์ก็บอกว่าช่วงนี้นะคะ

ทำให้มีขบวนการขโมยกระดูกที่เก็บไม่หมด

ไม่ว่าจะเป็นกระดูกผีตายโหง
หรือคนตายวันเสาร์เผาวันอังคาร
จะมีความเฮียนและได้รับความนิยมมากที่สุดค่ะ